คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของยาซอมบี้
โอ้โหตอนนี้นะฮะในโลกโซเชียลเอง
แล้วก็เรื่องของตำรวจปราบปรามยาเสพติดเอง

ชายชาวต่างชาติลักษณะคล้ายคนเมา
แล้วก็ใช้หัวโขกหน้ารถบัสอย่างไม่รู้สึกเจ็บปวด
แล้วก็ท่าทีคลุ้มคลั่งตาแข็ง
สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากยาเสพติดชนิดหนึ่ง
ตอนนี้ทางตำรวจปปศไทยก็ตรวจสอบอย่างเต็มที่ว่า
เรื่องนี้พลตำรวจตรีธนัยอภิชาติเสนี
รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เปิดเผยนะครับว่าได้ประสานไปยังตำรวจสกัดกั้นยาเสพติดทั่วประเทศ
เฝ้าระวังยาเสพติดชนิดใหม่
พร้อมกับยอมรับว่าในการประชุมร่วมกับตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เพราะว่ามีการแพร่ระบาดของยาเสพติดในทวีปอเมริกา
ซึ่งเป็นสารสังเคราะห์ทางเคมีนะครับ
แล้วก็มีความรุนแรงมากกว่ายาบ้าหรือว่ายาไอซ์หลายเท่าตัว
โดยจะออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทส่งผลให้ควบคุมตัวเองไม่ได้
คิดว่ามีตัวเองมีพลังวิเศษนะครับ
แล้วก็ดึงจิตใต้สำนึกด้านมืดออกมา
คือมันเป็นตัวยาที่ประกอบไปด้วยตัวยาสองส่วนหลักเลย
กับอีกอันหนึ่งคือมีฤทธิ์กระตุ้นประสาท
คือพอเป็นสองตัวมารวมกันปกติยาเสพติดเนี่ย

ดประสาทหลอนประสาทกระตุ้นประสาท
แต่อันนี้หลอนกับกระตุ้นมารวมกัน

บางคนวิ่งหนีมือปืนที่มองไม่เห็นบ้าง

ในขณะเดียวกันก็มีสารที่กระตุ้นให้มีแบบแรงเยอะขึ้น

พลังก็จะเยอะขึ้นเขาบอกต้องใช้ตำรวจสี่นาย
ในการจับผู้ป่วยยาเสพติดที่เสพยานี้หนึ่งคน
ใช่ต้องใช้ตำรวจถึงสี่นายเพราะว่าแรงเยอะมาก

ชายชาวต่างชาติลักษณะคล้ายคนเมาหัวโขกหน้ารถบัตร

หญิงสาวที่นั่งอยู่กระบะท้ายรถตำรวจ
มีท่าทีคลุ้มข้างตาแข็ง
น่าจะมาจากฤทธิยาเสพติดซอมบี้นี่แหละครับ
แต่บ้านเราเองนะฮะเรื่องของซอมบี้
ทะลักมาในบ้านเราหรือยังตอนนี้ตำรวจบอกยังไม่ได้รับรายงานนะครับ ยาเสพติดที่เรียกว่าฟักกาเนี่ยนะฮะหรือว่ายาซอมบี้เนี่ย เอ่อเป็นเป็นยาเสพติดที่เกิดจากการ สังเคราะห์ทางด้านเคมี
ให้ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
ซึ่งมีอาการคล้ายกับผีดิบหรือซอมบี้อะไรอย่างนั้นนะครับ
เป็นพวกยาในกลุ่มของการกระตุ้นประสาทนะครับ
ก็ที่เรียกง่ายซอมบี้เพราะว่ามันเปรียบเทียบเหมือนซอมบี้ไงคุณ

คือคือภาพคือคลิปออกมาหลายคลิปมากนะคะหลายประเทศด้วย
บางคนคือตาเหลือกขึ้นไปข้างบน
ตาเหลือกตัวแข็งเดินแข็งเหมือนซอมบี้
ใช่แล้วก็บางคนก็แก้ผ้าวิ่งรอบเมือง
เพราะว่าคืออุณหภูมิในร่างกายเวลาเสพยาชนิดเนี่ยมันจะสูงมาก
พลตำรวจตรีธนัยยังบอกอีกนะครับว่า
ที่น่าตกใจก็คือยาเสพติดชนิดนี้มีลักษณะเป็นผงสีขาว
แค่สัมผัสโดยตรงจะซึมผ่านผิวหนังเข้าสู่กระแสเลือด
ทำให้ได้รับยาเกินขนาดหรือว่าโอเวอร์โดสนะฮะ

ซึ่งในสหรัฐพบว่ามีคนเสียชีวิตไปแล้ว๑คน
พร้อมยืนยันว่ายาเสพติดชนิดนี้ยังไม่พบแพร่ระบาดเข้ามาในประเทศไทยนะครับ
ฝากเตือนผู้ที่คิดจะทดลองว่าหากทดลองเพียงหนึ่งครั้ง
ติดทันทีและถือว่าเป็นการฆ่าตัวตายโดยตรง
เพราะว่ามันมีฤทธิ์ที่รุนแรงทำให้เราทำร้ายร่างกายตัวเองได้
แบบซอมบี้ที่เขาไม่กลัวตายเนี่ยนะฮะ ด้านของนายนิยมเติมศรีสุขรองเลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปสก็ยืนยันนะครับว่าในประเทศไทยและอาเซียนยังไม่พบการแพร่ระบาดของยาเสพติดฟรักกา ค่ะ

พร้อมยอมรับว่าสหรัฐอเมริกาได้มีการแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังยาเสพติดชนิดนี้มากว่า สิบ ปี
กรณีที่มีชายเสียสติสังหารเหยื่อและมีการกินเนื้อมนุษย์ด้วย
ทำให้ปปศเฝ้าระวังสารเคมีตัวดังกล่าวมาโดยตลอดนะครับ
เพราะว่ามีการสังเคราะห์มาจากสารเคมีที่ใช้ในอุตสาหกรรมถูกกฎหมาย
สำหรับยาเสพติดชนิดนี้ย้ำกันอีกครั้งมีฤทธิ์รุนแรงมากกว่าโคเคนและยาบ้านับสิบเท่า
ผู้เสพจะมีอาการเคลิบเคลิ้มอุณหภูมิร่างกายสูงถึงสี่สิบองศา
จากนั้นจะมีอาการหัวใจวายไตหยุดทำงานเสียชีวิตทันที
ขณะที่การประสานกับหน่วยงานออสเตรเลียซึ่งเคยควบคุมผู้มีอาการลักษณะเดียวกัน
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่าพบมีสารเคมีชนิดเดียวกับฟรักกาผสมอยู่ด้วย
และผู้ป่วยคนดังกล่าวได้รับการบำบัดจนหายแล้วนะครับ
ส่วนคลิปที่มีการเผยแพร่ในโลกโซเชียลนั้นนะครับ
เชื่อว่ามีการเสพมาระยะหนึ่งจนทำให้เกิดอาการประสาทหลอน
และไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
โดยปปศอยู่ระหว่างการตรวจสอบที่มาของทั้งสองคลิป

สองคลิปคลิปผู้ชายคนหนึ่งคลิปผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะฮะ
เอาหัวโขกรถอันนี้ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเนี่ย
แต่ว่าจริงร่างกายมันเจ็บ
คือไม่เจ็บอีกทีนึงรู้ตัวก็คือเสียชีวิตเลย

มีผลทั้งจากทางฟิสิกอลคือร่างกายภายในด้วย

แล้วก็เรื่องอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นจากภาพหลอนด้วย

ช่วยกันเฝ้าระวังยาเสพติดนะครับ